เสน่ห์ อ่าถูกไหมเราอยากให้พี่ปังเนี่ย สอนหนุ่มๆก่อน เรื่องวิธีแบบบริหารเสน่ห์เผื่อเขาจะไปใช้บ้างอย่างเงี้ย อ๋อ เออเออ เออเออเออ
ผู้ชมทางบ้านถ้าเผื่อเป็นผู้ชายอยู่ ผู้หญิง ชอบแบบไหนคิดว่าต้อง ทำอะไร ก็อย่างเออไม่รู้นะอย่างอย่างอย่างเมื่อบริหาร เสน่ห์ อืม
อย่างที่เคยคุยไปเมื่อเมื่อเทปก่อนๆนะครับ

แต่ละคนมันก็คือความเป็นธรรมชาติ

ธรรมชาติเราเป็นแบบไหนนะครับเราก็จงเป็นในธรรมชาติของเรานั่นแหละ
แล้วก็ธรรมชาติของเราเป็นสีฟ้าเราก็ควรจะเป็นสีฟ้า
แต่เป็นสีฟ้าที่ไม่โกหกตลกสุภาพ
ต้องมีความตลกนิดนึงด้วย คือ
คือตลกในที่นี้คือแบบคุณไม่คุณไม่ใช่คนตลก
ก็อย่าไปแท็ก ฝืดๆออก ไปก็แค่อารมณ์ดีก็เออเออเออเออ
อารมณ์ดี อ่าเปลี่ยนจากตลก เป็นอารมณ์อารมณ์ดีแต่ ไม่โกหกกับ สุภาพนี่ ต้อง และ ถามถึง เออ เออ
ต้อง ต้องสุภาพด้วย ผู้ชายที่แบบจีบผู้หญิงไม่เป็นจริงๆอะ
อยากได้เทคนิคเล็กอะเล็กจากพี่ปัง
มันจะไม่มีหรอกผู้ชายจีบผู้หญิงไม่เป็นนะผมว่าไม่มีอะ
ใช่เนิร์ดนะเนิร์ดมีจีบไม่เป็น
มีเพื่อนคนหนึ่งที่แบบยืนอยู่นั่นแหละยืนอยู่นั่นแหละจะทำอะไรสักทีไหมอะไรอย่างเงี้ย

ใช่ คือแบบสมมุติสองคนนี้จะแนะนำกันอย่างนี้

จะเดินเข้าไปแบบสวัสดีครับ เลยหรืออะไร ดี สวัสดีครับก็สวัสดี ครับนั่นแหละ
ยิ้มก่อนไม่รู้นะถ้ามันต้องยิ้มถามทาง

หันมาทำหน้าอย่างนี้ให้

หรือว่าเขาอาจจะไม่ชอบหรือเปล่าดูไง ก็ ไม่รู้กันก็ลอง

ถ้าเกิดยิ้มอีกเขาไม่สนใจมองเราหรือไม่อะไร

เราว่าพี่ปังเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าเหมือนแบบ
อยากให้ทุกคนเนี่ยคือเออเป็นตัวของตัวเอง เชื่อมั่นตัวเอง ถ้าเกิดว่าเราแบบมองใคร เป็นตัวของตัวเอง เออ ถูก

แล้วจริงสุดท้ายต้องย้อนกลับไปคิดเนี่ย

แล้วอยู่ดีๆมารู้จักกันได้เนี่ย

ทีเพื่อนต่างเพศของคุณเองที่เป็น เพื่อนกันอยู่ อ่า

จนทุกวันนี้ ก็ต้องกลับไปย้อนคิดว่า จริง
จริงมันอาจจะเป็นฟ้าบันดาลก็ได้

ทุกอย่างอะไรมันเกิดขึ้นมันก็เกิดขึ้นได้
แต่ถ้าเกิดสมมุติคุณพี่มองมุม กลับกันเนี่ยนะ ค่ะ

บอกสาวถ้าเกิดว่าเจอผู้ชายที่เข้ามา
บริหาร เสน่ห์แบบเมื่อ กี้อะ อืมอืมอะ อะ

แล้วเราจะแบบไม่ต้องทุ่มเทใจไปแบบเอ่อ

แล้วมาหวานเสน่ห์สวัสดีค่ะอะไรอย่างนี้

พี่ว่า ไม่น่ารักนะ เออต่อ ต่อจะให้ เป็นคนดูดีหน้าตาดีหรืออะไรก็แล้ว อีอะ เอออีอะ อีอะ

อย่างแรกก็อยู่เฉยๆแต่ตัวแข็งๆนะครับ
ถ้าเรารู้สึกว่ามันไม่ได้ล่วงละเมิดเรามากเกินไป

หมุนอ่าให้ห่างจาก หลีกหนี
แต่ไม่ควร ไม่ควร แบบว่า อ๋อเราให้เขารู้ อย่างสุภาพอย่างสุภาพ
ผู้หญิงเองก็ควรจะปฏิเสธแบบสุภาพเหรอ?

ก็แล้วแต่เขามาขนาดไหนล่ะ

ไม่น่าจะโอเค ก็บอก คุณผู้ชาย ไว้ไม่รู้นะผมว่า ไม่น่า รักไม่น่ารัก
คือเดี๋ยวนี้อันนี้ต้องบอกว่าสังคมสมัยใหม่เนี่ย

ความใกล้ชิดสนิทสนมผู้ชายผู้หญิง

เพราะว่าด้วยไอ้แบบอะไรก็ตาม

ไม่ให้เกียรติอะไม่ให้เกียรติ ก็อันนี้ก็ต้อง

พอดี ถ้าอย่างนี้คุณพี่สมมุติว่าคุณผู้หญิงแบบ

จะทำยังไงให้กับสาววิธีบริหารเสน่ห์ แบบให้แบบผู้ชายละลายอะ
พวกเธอไม่ต้องละมั้ง เธอ เหวี่ยง อะไรไป เออ เอาคุณผู้ชายก่อน เอาไม่ให้คุณผู้ ชม ให้คุณผู้ชมทางบ้านให้คุณผู้ชมทางบ้าน

เขาจะอยากหรือไม่อยากให้ทำอะยังไง
ก็ได้กอดเขาแล้วขอโทษครับ

มันเป็นความสุภาพที่เราทำให้เขาเห็น

แล้วผู้หญิงล่ะคะผู้หญิงผู้หญิง จะต้องมีจลงจริตอะไรยังไงบ้าง ผู้หญิงเหรอ

ส่วนตัวพี่ปังว่าผู้หญิงก็
บางทีการพูดจาการคุยกันด้วยด้วย
สำเนียงเสียงไม่มันเป็นเรื่องพูดยาก

คือเขาเรียกระดับภาษาหรือภาษากาย

ในแต่ละกลุ่มในแต่ละสังคมมันก็ต่างกันออกไป
แต่อย่างหนึ่งอะพี่ปังเชื่อว่าผู้หญิงเข้าใจ
แหมอ้อยไม่ เป็นเหรออ้อย เป็น กันอยู่แล้วอะ งั้นงั้นถาม
งั้นถามหน่อยดีกว่าถามหน่อยดีกว่าว่า

ผู้หญิงเดี๋ยวนี้ทำตัวกันไม่ถูก
ว่าบางทีมีคนเข้ามาเนี่ยควรควรที่จะ
ควรที่จะทำตัวแบบยิง

ทำตัวแบบเซ็กซี่ให้ผู้ชายชอบอะไร

ว่าควรจะต้องทำตัวยังไงดีเวลามีคนมาจีบ

เพราะว่าคุณสมบัติของแต่ละคนมันมันต่าง กัน ต้องเป็นธรรมชาติ อะเนาะ

ถ้ารู้สึกว่าไม่ได้รังเกียจเขาอะโอ้แล้ว

อย่างน้อยเป็นมิตรกันก็ได้
การเป็นมิตรดีกว่าเป็นศัตรูครับ

นั่นสิกำลังสนุกสนานเลยอะ ขอบคุณมากเลยนะคะ

นี่แค่คายนะรอบหน้ามาอ้วกเลยนะครับ
ไม่ทั้งคายทั้งปิ้นเลยนะอันเนี้ย

ไม่ใช่คุณยายวรนาศ

น อะไรอีกอะ โอ้ยอีก แล้วเหรอโอ้โหตายเอา

นั่นเองนะคะทางช่องไทยรัฐทีวีสามสิบสองแห่งนี้

โปรดติดตามตอนต่อไป